ไปที่แพร่กันหน่อยมีเรื่องราวแปลก
ออกมาจากปากของเด็ก๒คนป๑กับป๒

ไปทำบุญวันอสาหบูชากับข้าวพรรษา

ท่อนใหญ่แล้วแข็งคล้ายกับหินเนี่ย

แต่เด็กสองคนนี้ไปเห็นว่าต้นตะเคียนมัน
มันดิ้นได้มันเคลื่อนไหวได้ตกใจมากวิ่งไปบอกพ่อแม่
คนในวัดได้ยินตกใจกันทั้งวัดเลยค่ะขนลุกสู้ขึ้นมาเออ
มันคือความศักดิ์สิทธิ์หรือว่าอภินิหารของเจ้าแม่ตะเคียนหรือเปล่านะฮะ
เหตุการณ์นี้พระมหาพิเชษชาญเจ้าอาวาสวัดถิ่นนอกนะฮะตำบลบ้านถิ่นอำเภอเมืองแพร่
มีการโพสต์ข้อความเล่าเรื่อง บอกว่ากำลังรู้สึกมหัศจรรย์ที่วัดถิ่นนอก
พ่อปู่แม่ย่ามาอยู่วัดถิ่นนอกได้สามคืนแสดงอิทธิฤทธิ์ให้กับเด็กได้เห็น
วิ่งไปบอกพ่อแม่ว่าท่อนไม้ขยับเองได้นะอันนี้คือจากคำบอกเล่าของเด็กที่เห็นเหตุการณ์นะครับ
พร้อมกับข้อความโปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน
สำหรับตะเคียนของวัดถิ่นนอกมีสองต้น มีเจ้าพ่อใจยะนะฮะ
ยาวสามเมตรครึ่งเส้นผ่าศูนย์กลางสามสิบนิ้ว
แล้วก็เจ้าแม่ผุศดียาวประมาณสี่เมตรเส้นผ่าศูนย์กลางหกสิบนิ้ว
อายุเนี่ยหลายร้อยปีนะบางส่วนเนี่ยแข็งแทบจะกลายเป็นหินไปหมดแล้ว
เอาไว้ที่วัดนี้เป็นกุศโลบายให้คนเข้าไปที่วัด
แล้วก็ไปกราบไหว้บูชาต้นตะเคียนด้วย
เคียนสองต้นนี้ตั้งอยู่ที่บริเวณทางเข้าหน้าวัด

ฝั่งของเจ้าพ่อใจยะอยู่ด้านนอก

บริเวณลำต้นมีรอยแป้งมีทูบเทียน
คนก็ไปถูขอเลขขอโชคกันนะ

แสดงถึงการที่มีคนไปขอโชคลาภแล้วก็ได้กันไป
เจ้าอาวาสก็บอกว่าเมื่อวันอาสัญหาบูชาที่ผ่านมาเนี่ย
มีคณะศรัทธาวัดถิ่นนอกเข้ามาก็มีวิธีการเวียนเทียนกัน
นั่งเจริญจิตภาวนาในพระอุโบสถ
แล้วก็มีเด็กหญิงสองคนเนี่ยชั้นป๑ หนึ่งคนชั้นปสอง หนึ่งคน
วิ่งเล่นกันอยู่ด้านนอกสักพักวิ่งเข้าไปในโบสถ์ไปบอกแม่
นี่หนูเห็นต้นตะเคียนมันดิ้นได้
คนในวัดที่เขากำลังสวดมนต์กันอยู่อะคุณ
ได้ยินเสียงก็แตกตื่นลุกฮือกันออกมาไปดูครับ
ไปดูต้นตะเคียนดิ้นได้แต่ออกมาผู้ใหญ่ก็ไม่เห็นเหมือนที่เด็กเขาเห็น
หลายคนพยายามไปขยับต้นตะเคียนดูมันก็สั่นไม่ได้เพราะมันใหญ่มากเลย
พอเด็กพูดไปก็คำปากต่อปากก็เล่าต่อกันไป
ขณะเดียวกันปรากฏว่ามีชาวบ้านได้ยินเหตุการณ์นั้น
แวะเวียนเข้าไปที่วัดถิ่นนอกไม่ขาดสายแล้วก็มีโอกาสนะฮะที่ทางวัดเอง
จะมีการสร้างแบบสารให้กับเจ้าแม่ตะเคียนให้มันให้มันดีกว่านี้
เขาบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบว่าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่แล้วกัน นะฮะใช่ค่ะ
เด็กเขาก็เห็นแล้วเขาก็ไปเล่าสู่พ่อแม่ฟังนะครับ